เกมแดงเดือดเดอร์แมชที่จัดขึ้นที่ราชมังคลากีฬาสถานเนี่ย
แล้วก็นักเตะของสองทีมแมนยูลิเวอร์พูลเนี่ยที่จะเอามาขาย
เมื่อวันเสาร์มันโดนขโมยไป นี่นะฮะวงจรปิดของราชมังคลากีฬาสถาน
จับภาพไว้ได้ครับขโมยเนี่ยเป็นผู้ชายคนไทยนะพี่เบิร์ต
ดอมมึงเข็นไปดื้ออย่างนี้เลยเหรอ ใช่เอารถเข็นเข้ามาเข็นแบบนี้เลย
อ คือหลังจบงานแล้วคนก็อาจจะไม่ได้เข้าไปดู
ไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ ก็นึกว่าอ๋อเก้าอี้ก็ตั้งอยู่ตรงนั้นแหละ ค่ะ
เดี๋ยวรอผู้จัดงานเนี่ยเอาไปไปขายต่อใช่ไหม
ค่อยเอาไปเอาไปสี่ตัวครับคุณผู้ชม
เมื่อวันเสาร์เนี่ยเอาไปสี่ตัวเหตุเกิดตอนหกโมงครึ่งครับ
ต่อมาคุณวินิตเลิศรัตนาชัยประธานจัดการแข่งขัน
แจ้งความจะให้เดิมเนินคดีกับผู้ก่อเหตุครับ เก้าอี้ที่ถูกขโมยไป
รวมแล้ว สี่ แสนบาทฮะ นี่แหละฮะ เอาไปครบ เลย
เก้าอี้ที่เขาใช้นั่งในงานวันนั้นนะยังไม่หมดครับ

อันมูลค่า ห้าพัน ก็โดนไปเหมือนกัน
จำนวนหนึ่งกล่องมูลค่าแปดพันก็โดนขโมยไปด้วย

มีรายงานข่าวระบุด้วยคุณผู้ชมว่า
มันหายไปยี่สิบตัวนะ นี่ฮะ โอ้ โห

วันละสี่ตัวบ้างวันละห้าตัวบ้าง

ไปโพสต์ขายในโซเชียลแล้วครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีมีรายงานข่าวจากตำรวจว่า

เขาอ้างว่าเป็นพนักงานส่งของของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง
แล้วเขาได้รับการว่าจ้างมาจากผู้หญิงคนหนึ่ง

ให้ไปขนย้ายสิ่งของจากสนามราชมังครับ
ไปส่งที่คอนโดแล้วก็จะนำส่งต่อไปที่จังหวัดชนบุรีต่อไป
เพื่อจะไปขายต่อให้กับคนที่ต้องการผ่านทางอินเทอร์เน็ต
ส่วนรายละเอียดอื่นตำรวจยังไม่ขอเปิดเผยอะไรมาก
เพราะว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการขยายผลอยู่ครับ